หนึ่งเหตุการณ์ก็เหมือนกันที่ผ่านมาเราเคยเห็นแต่ว่า
ผู้หญิงบอกเลิกผู้ชายผู้ชายโมโหทำร้ายผู้หญิง

ถูกต้องแต่คราวนี้ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นคนชอบใช้ความรุนแรง
ผู้ชายก็เป็นสามีภรรยากันทนไม่ไหวขอเลิก
ผู้หญิงไม่ได้เลิกกับฉันไม่ได้เอาปืนไปยิงผู้ชายครับ
สุดท้ายเอาปืนกระบอกเดียวกันยิงตัวเองตายตามไป
แต่ผู้ชายเขาไม่ตาย สาหัสแต่ผู้หญิงเนี่ยตายคุณผู้ชม ผู้ชายผู้ชายสาหัส
เนี่ยฮะทุกคนพยายามจะยื้อแย่งปืนกลับมาแต่ไม่สำเร็จนะ
ผู้หญิงคนนี้ก่อเหตุขึ้นมานะครับแถวที่บางแสนชนบุรีนะครับ
เป็นนาทีที่นางสาววันวิสาธีระอัคระวิพาทอายุ ยี่สิบสอง ปี
เป็นพนักงานร้านกาแฟในปั๊มน้ำมัน
เอาปืนเก้ามอมอไปไล่ยิงอดีตสามีของเขา
คือนายชาญวิทย์สุขกุลอายุ๓๙
ไปยิงอดีตสามีสี่นัดซ้อนคุณผู้ชมกระสุนถูกที่ขาหนึ่งนัด
อดีตสามีเนี่ยบาดเจ็บนะหลังจากนั้นนางสาววันวิสา
จะยิงตัวตายฮะก็มีคนไปช่วยเอาปืนแย่งปืนนะครับ
เหตุการณ์มันเกิดที่บริเวณหน้าสำนักงานท่าเรือนะฮะ
ขณะที่เกิดเหตุพ่อเลี้ยงกับนางมะลิพิทักษิณ
ซึ่งเป็นแม่ของวันวิสาเองก็เข้าไปแย่งปืนแต่ว่าไม่สำเร็จนะฮะ
เขาก็เอาปืนนั้นยิงตัวเองแล้วก็ตายเลยนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกจักรพันธ์กิติสิริพรกุลผู้กำกับสพศรีราชา
ก็บอกว่าจากการสอบประคำนางมะลิเนี่ยแม่ของผู้ตายเนี่ย
บอกว่าทั้งคู่เนี่ยเขาก็เป็นผัวเมียกันอะ
คบกันมาสองปีมีลูกกันหนึ่งคนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
นายชาญวิทย์เนี่ยไอ้อดีตสามีคนนี้นะฮะ
มีการบอกเลิกนางสาววันวิสาไปเนื่องจากว่าทนพฤติกรรมความรุนแรงของ
เมียตัวเองไม่ไหว มันไปกันไม่ได้อะ นะฮะ ค่ะ
ก็เลยแบบคือก่อนจะโดนยิงเนี่ยนะเคยถูกเมียตัวเองเนี่ย
แทงบาดเจ็บมาแล้วนะ โดนแทงมาแล้ว ทำไมโหดจัง
ก็เลยนัดเอามาง้อแล้วกันก็เป็นผัวเมียกัน
ตามไปงงไปง้อคิดว่าจะปรับความเข้าใจกันได้
นัดที่บางแสนเดี๋ยวปรับความเข้าใจกันก่อน ปรับความเข้าใจเสร็จ
แยกย้ายไปทำงานแต่พอกลับไปถึงทำงาน
อดีตสามีบอกว่า เฮ้ยเราเข้ากันไม่ได้อะ คุยแล้วมันไม่ เข้าใจอะ มันไม่ไหว อะ
เออเลิกดีกว่าเลิกกันเถอะก็โทรไปบอกวันวิสาว่าเรา
กันเถอะนะหลังจากนั้นวันวิสาไม่ได้โมโหฉันไม่เลิก
แค้นใจเอาปืนไปยิงอดีตสามีหวังจะให้ตาย
ยิงตัวเองตายตามไป คือจังหวะเมื่อสักครู่เนี้ย
คือจังหวะที่พ่อเลี้ยงกับแม่พยายามเข้ามาห้าม

สุดท้ายก็มีคนเสียชีวิต
ครับและลูกก็กลายเป็นกำพาแม่ไปเลย ค่ะ